เลือกตั้งหรือว่ากกตกันก่อนถึงผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะ
ผลสรุปเชื่อว่าหลายคนก็เห็นแล้วว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ไปทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง
ขณะที่เพื่อไทยก็ตามมาติดเป็นอันดับสองนะคะ
ได้ไปหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
ก็ออกมาแถลงสรุปภาพรวมการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเมื่อวานนี้
โดยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์มากเป็นประวัติการเลย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ค่ะจากผู้มีสิทธิ์ห้าสิบสองล้านสองแสนกว่าคนเนี่ย
มาใช้สิทธิ์กัน สามสิบเก้าล้านสองแสนกว่าคนค่ะ สะท้อนให้เห็นเลยว่าประชาชน
ตั้งใจในการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง
สำหรับรายละเอียดนะคะสอสอแบบแบ่งเขตนะคะ
ก้าวไกลเนี่ยได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งเพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่ง
ภูมิใจไทย หกสิบเจ็ด พลังประชารัฐ สามสิบเก้า รวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม
ประชาธิปัตย์ ยี่สิบสอง ชาติไทยพัฒนาได้ เก้า ที่นั่งนะคะ
แล้วก็พัก ประชาชาติได้ไปเจ็ดที่นั่งไทยสร้างไทยห้าที่นั่ง
พรรคไทยรวมพลังสองที่นั่งแล้วก็ชาติพัฒนากล้าหนึ่งที่นั่งค่ะ
ส่วนสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ
มีพักการเมืองได้เก้าอี้ทั้งหมด สิบเจ็ด พักด้วยกันนะคะ
ก้าวไกลได้ไปสามสิบเก้าที่นั่งเพื่อไทยยี่สิบเก้าที่นั่ง
รวมไทยสร้างชาติ สิบสาม ภูมิใจไทย สาม ประชาธิปัตย์ สาม ค่ะ
ประชาชาติ สอง พลังประชารัฐ หนึ่ง เสรีรวมไทย หนึ่ง ไทยสร้างไทย หนึ่ง
ประชาธิปไตยใหม่ หนึ่ง พรรคใหม่ หนึ่ง ชาติพัฒนากล้า หนึ่ง ท้องที่ไทย หนึ่ง
ชาติไทยพัฒนา หนึ่ง เป็นธรรม หนึ่ง พลังสังคมใหม่
แล้วก็ครูไทยเพื่อประชาชนอีกหนึ่งที่นั่งนะคะ
ซึ่งตามหลักกฎหมายเนี่ยคือกรกตเขาจะต้องประกาศรับรองผลภายใน หกสิบ วันหลังจากนี้
ซึ่งประชาชนใครที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเมื่อวานนี้
เพราะอย่างที่บอกมาแค่ เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะมากเป็นประวัติการณ์
แต่ก็ยังมีอีกประมาณยี่สิบกว่าล้านที่ไม่ได้มานะคะ
ก็สามารถที่จะไปชี้แจงเหตุที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
หลังจากวันเลือกตั้งคือ เจ็ด วันค่ะ
ใช้สิทธิ์ไปชี้แจงได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เพื่อจะไม่เสียสิทธิ์ในบางประการนะคะ
กฎหมายบอกว่ากกตมีหน้าที่ที่ต้องประกาศผลการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน

กระบวนการนี้จะใช้เวลามากน้อยเพียงใด
ประการแรกขึ้นอยู่กับการตรวจสอบผลการเลือกตั้งการลงคะแนนก่อน
หลังจากนั้นก็จะต้องดูว่ามีข้อร้องเรียนมีคำร้องเรียนอะไร
ที่จะทำให้กกตต้องมาพิจารณาว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาสุจริตและเที่ยงธรรม
หรือต้องให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่กรกตแถลงข่าวประชาชนก็แบบ

ไม่รีบประกาศล่ะต้องรออีกสักกี่วันแล้วมันจะมีอะไรอภินิหารมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แต่ก็อยู่ที่ว่ากรกตใช้เวลานานเท่าไหร่นะแต่นี่ค่ะ
มีคำร้องเรื่องการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เรื่องด้วยกันนะคะ
ซื้อเสียงห้าสิบเก้าเรื่องหลอกลวงใส่ร้ายห้าสิบแปดเรื่อง
เจ้าหน้าที่รัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ สิบแปด เรื่อง
แล้วก็มีอื่นอีกก็คือเรื่องการฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งปีหกสอง ห้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่องนะคะ
เปรียบเทียบกันนะส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ดึงบัตรลงคะแนนฉีกขาด
จำได้ไหมที่เขาดึงแล้วเอ้ยบังเอิญดึงแล้วมันขาด
แล้วก็เลยเอาสก๊อตเทปมาแปะ ซ่อมให้กับประชาชนนะคะ ใช่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยหลายคนคือมันกังขากันไปหมดเลยว่าเอานี่ตั้งใจหรือเปล่า
แบบนี้พอหย่อนลงไปแล้วพอถึงเวลานับจะไปนับว่าบัตรเขาเป็นบัตรเสียไหม
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ได้มีใครจงใจจะทำลายบัตรด้วย
ส่วนโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เดือดมาก
เดือดยันตีสามตีสี่บางพลัด
คนส่งมาถามดิฉันแต่เช้าว่าตกลงบางพลัดว่ายังไง ครับ
คือเรื่องการนับคะแนนที่เขตบางพลัดนะคะ
กรทมตรวจสอบแล้วนะคะที่เขาบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่เอาหีบเข้าไปเก็บข้างใน

ประชาชนเขาก็เลยต้องการคำชี้แจงว่าทำไมบางพลัดเอาหีบไปข้างในคุณไปแอบนับหรือว่าอย่างไร
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันคือการเก็บวัสดุอุปกรณ์

คือสรุปว่าบางพลัดเนี่ยเหมือนเป็นเขตย่อย
เพราะว่าพอเลือกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขารวบรวมหีบไปที่เขตใหญ่แล้วไปนับเขตใหญ่

ใช่อันนี้คือคำชี้แจงเขาบอกว่าซึ่งถ้าอยากจะให้นับที่เขตนี้ใหม่จริง
ผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่าได้

ทุกอย่างก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนก่อนเข้าสู่ที่ประชุมกรกต.
ซึ่งตอนนี้คำร้องอยู่ในกระบวนการแล้วค่ะ
ต้องใช้เวลาเหมือนกับคำร้องอื่นนั่นแหละ
ที่ต้องมีการพิจารณาตรวจสอบก่อน
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ